คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าไปดูภาคใต้
ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างเลย
วันนี้ฝนตกเกือบตลอดทั้งวันเลยนะคะ
ฝนจะตกแบบนี้ไปนานถึงเมื่อไหร่
คุณคุปตนันวันนี้มีคำตอบในรายการด้วย
วันนี้ก็เอาข้อมูลมาฝากให้กับพี่น้องประชาชน

รวมถึงใครที่จะเดินทางไปภาคใต้ในระยะนี้

กลุ่มฝนแบบนี้ มาดูสักหน่อยหนึ่งนะครับ
เป็นกลุ่มฝนที่แตกต่างไปจากกลุ่มฝนที่ตกก่อนหน้านี้

ที่ทำให้เกิดน้ำท่วมจนเกิดภาพความเสียหายเกิดขึ้น
ฝนที่ตกตอนนี้เป็นฝนฤดูมรสุมของภาคใต้
ดังนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปภาคใต้
ยังมีโอกาสเกิดฝนแบบนี้ตกอย่างต่อเนื่อง

แต่ถ้าตกเนี่ยก็ถือว่าเป็นฝนประจำฤดูอยู่แล้ว
ดังนั้นพี่น้องชาวใต้คงต้องรับมือต่อไป

พื้นที่ที่ก่อนหน้านี้มีฝนตกแต่เดิม

ก็จะสามารถที่จะทำให้สถานการณ์เลวร้ายขึ้น
เพราะว่าระบายน้ำก็ยังระบายไม่ทัน
มาตกซ้ำเติมอีกอาจจะมีปัญหาในการฟื้นฟู
หลังจากนี้เป็นอย่างไรปัจจัยอะไร

เดี๋ยวเราไปดูกันกับระบบพยากรณ์อากาศนะครับ

ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ฝน
เป็นฝนประจำฤดูมรสุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
เพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกราฟิก
ระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีกันครับกราฟิกแรกนี้
เป็นกราฟิกแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้น

สังเกตว่าพื้นที่ภาคใต้กลุ่มเมฆหนาตายทีเดียว
สีขาวคือกลุ่มเมฆธรรมดาสีเหลืองสีแดงคือกลุ่มเมฆฝน
ก่อตัวเป็นแนวยาวครับตั้งแต่ตอนบนไปจนถึงตอนล่าง

ขณะนี้เองจากการคำนวณหนึ่งชั่วโมงนี้
มีจุดไหนที่คาดการณ์ว่าจะฝนตกบ้าง
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับนอกจากในบริเวณพื้นที่ภาคใต้แล้ว

จังหวัดกรสินมุกดาหารนครราชศรีมาบุรีลำสุรินอุบลราชธานี

ภาคกลางตอนนี้ยังไม่พบกลุ่มฝนก่อตัว
แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกครับ
ในบริเวณจังหวัดสะแก้วชนบุรีมีฝนตกเกิดขึ้นในพื้นที่

ก็คาดการณ์ว่าจะยังคงมีโอกาสตกอยู่นะครับ
ส่วนพื้นที่ภาคใต้อย่างที่ได้เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับ
กลุ่มฝนก่อตัวเป็นแนวยาวนะครับ
ชั่วโมงนี้คาดการณ์ว่าในบริเวณจังหวัดประจวบคิริขัน
ชุมพร ระนอง สุราธานี นครศรีธรรมราช
กระบี่สงขาพัทธลุงตรังสตูลปัตตานียะลานราธิวาส
เป็นจุดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเกิดขึ้นนะครับ
ทีนี้อย่างที่บอกเลยครับว่าปัจจัยฝนที่ส่ง
ปัจจัยที่ส่งผลต่อสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้น

สิ่งที่เราจะได้เห็นหลังจากนี้เป็นต้นไปก็คือการเคลื่อนตัวของฝน

เดี๋ยวเรามาซูมออกมาไกลเราจะเห็นลักษณะการเคลื่อนตัวของฝนหลังจากนี้เป็นต้นไป
สังเกตว่ามีการเคลื่อนที่แบบเป็นสายอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของประเทศไทย
แล้วก็เคลื่อนแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนนี้
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้ฝนในพื้นที่ภาคใต้ยังตกอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าจุดที่จะตกหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
เน้นตกในบริเวณทางตอนล่างของประเทศไทย
จากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีเนี่ยนะครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้น คุณผู้ชมอยู่ณขณะนี้ก็คือ
ลูกศรที่แสดงทิศทางของกระแสลมนะครับ
มีการเคลื่อนที่จากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกนะครับ

ว่ามรสุมฤดูหนาวนั้นมีกำลังแรงขึ้นนะครับ
สามารถที่จะหอบเอากลุ่มฝนจากบริเวณฝั่งอ่าวไทย
เลื่อนที่มาฝั่งอันดามันได้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน
ก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ระยะนี้มีกลุ่มฝนเกิดขึ้นนะครับ
นี่คือกลุ่มฝนอีกหนึ่งกลุ่มที่น่าสนใจครับ
การว่าจะหอบมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย

ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสม สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนี้นะครับ
พบว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนี้เป็นต้นไป
พื้นที่สีเขียวส่วนใหญ่นั้นยังคงปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

แต่ว่าจุดที่ฝนตกหนักตอนนี้เคลื่อนไปอยู่บริเวณทะเลอันดามันแล้วนะครับ

หลังจากนี้เป็นต้นไปฝนจะลดลงสถานการณ์ฝนจะดีขึ้น
แต่สิ่งที่น่าจับตาก็คือหลังจากนี้ครับ
เมื่อฝนตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้มากยิ่งขึ้นเท่าไหร่
บริเวณทางตอนบนเหนืออีสานคงต้องเตรียมรับลมหนาวที่จะเข้ามาเยือนแน่นอนครับ

ยังไงช่วงนี้ใครจะเดินทางท่องเที่ยวก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศ
แล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ